เคสนี้ก็โหดเยี่ยมมากนะคะมีคนไปเจอศพผู้หญิงวัยห้าสิบเจ็ดปีคนนึง
สภาพศพเนี่ยนะคะคือ มีร่องรอยถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดเข้าที่อกซ้าย
อกขวาแล้วก็สะบักหลังสิบห้ารูคือยิงขนาดนี้นี่ก็คือถึงชีวิตแล้วนะ

เพราะว่าเธอยังมีแผลถูกฟันที่หน้าอกท้ายทอยแล้วก็หน้าผาก
แล้วก็ถูกแทงตามร่างกายอีกหลายจุด
คือเหมือนยิงแล้วฟันซ้ำแทงซ้ำอะ
แล้วสภาพคือกางเกงของเธอถูกถลกลงมาจนถึงกางเกงใน

ตายอยู่ในแปลงไร่ป่ามันเนี่ยค่ะ
เป็นจุดที่เป็นไร่อ้อยแล้วก็มีแปลงนาด้วยนะคะที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ตำรวจสายตรวจทัพหลวงและศิลาทองก็ลงพื้นที่

ซากมอเตอร์ไซค์ของนางจ่อยด้วยที่ต้องใช้คำว่าซากเพราะมันเหลือแค่นี้จริงจริงค่ะ
เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ถูกไฟเผาจนเหลือแต่โครงแบบนี้ค่ะอยู่ห่างจากจุดพบศพไปสี่ร้อยเมตร
เบื้องต้นยังไม่รู้ว่าสาเหตุการตายเนี่ยจากปืน จากถูกแทงจากถูกฟันหรือจากอะไรนะคะ
ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งก่อน
ส่งคุณสุชาดาลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะตรงนั้นเนี่ยเป็นแปลงนาข้าว
น่าจะเป็นจุดที่คนตายนั่งพักกินข้าวขณะที่ไปตรวจดูไร่เพราะว่าเห็นว่ามีถุงข้าวมีขวดน้ำแล้วก็มีร่มอยู่ในแปลงนาด้วย ครับ
ใกล้กันมีกองเลือดตกที่พื้นนะคะมีรอยรองเท้าผ้าใบแล้วก็รอยลากเป็นทางยาวไปจนถึงไร่มันสำปะหลัง
คือตรงนั้นเนี่ยมีทั้งแปลงนา มีทั้งไร่อ้อย มีทั้งไร่มัน
ในไร่มันสัมปะหลังเนี่ยจุดที่มีรอยลากมามีกองเลือด
ต้นมันก็หักโค้นเหมือนเอาของที่มีน้ำหนักลากทับไปค่ะ
ส่วนจุดที่เผามอเตอร์ไซค์อยู่ห่างจากจุดพบศพสี่ร้อยเมตร
ตรงนั้นเป็นป่ามันของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะ
หกโมงครึ่งคนเจอศพก็คือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนี่แหละ
เพราะเอิญเขาเข้ามาตัดย่าในไร่แล้วก็เลยเจอศพเข้า จากการสันนิษฐานของตำรวจสภบ้านไร่นะคะ
คิดว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะตามคนตายเข้ามาที่ไร่
เอาปืนยิงใส่ผู้ตายแบบไม่ได้ตั้งตัวแล้วก็เอามีดฟันกับแทงผู้ตายซ้ำ
จากนั้นก็ลากร่างไปซ่อนอำพรางในไร่มันสัมปะหลังที่ติดกับแปลงนา
คิดว่าน่าจะเอากระเป๋าคาดเอวของผู้ตายที่มีเงินและโทรศัพท์ไปด้วยค่ะ
ก่อนจะขี่มอเตอร์ไซค์ผู้ตายไปจุดไฟเผาอำพรางทำลายหลักฐาน
เราไปหาข้อมูลต่อที่บ้านของผู้ตายบ้านของนางจ่อยนะคะ
ชาวบ้านญาติญาติครอบครัวก็กำลังจัดเตรียมงานศพกันอยู่เลยค่ะ
ทันทีที่ร่างนางจ๋อยมาถึงเนี่ยสามีกับลูกชายแล้วก็ญาติญาติ
ร้องไห้กันระงมเลยนะคะสามีนี่คือโอ้โห
เข้าไปรูปไปกอดรูปหน้ารูปตัวร้องไห้แทบขาดใจอะค่ะ ส่วนลูกชายคนเล็ก
ก็เข้าไปก้มกอดจูบเท้าแม่บอกให้วิญญาณแม่ไปสู่สุขติ
แล้วก็ทำพิธีรดน้ำศพนะคะนี่
ในอามค่ะอายุสามสิบสองปีเราได้คุยกับเขานะคะ
เขาบอกว่าผู้ตายเนี่ยรักลูกคนเล็กคนนี้มากเลย ครับ
เขาบอกเขาเสียใจมากบอกเราก็ถามว่า
เสียใจที่แม่จากไปแบบกระทันหันแบบนี้ใช่ไหม
เขาบอกก็ใช่แต่เสียใจกว่า
เพราะถูกตำรวจสงสัยว่าเป็นคนฆ่าแม่ตัวเองค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ชาวบ้านสงสัยด้วยนะ

เขาบอกว่าวันเกิดเหตุเขาอยู่ที่บ้าน
พอรู้ข่าวเขาก็รีบออกไปหาแม่
ก็เสียใจที่ทำไมเขาสูญเสียแม่ไปแล้วตำรวจยังมาสงสัยเขาอีก
เราก็ถามอามอามสงสัยใครไหมว่าจะมีใครที่มาทำกับแม่เราแบบนี้

เราก็ถามว่าอามแล้วอามมีปืนหรือเปล่า
อามบอกว่าผมมีปืนไทยประดิษฐ์ไว้ยิงสัตว์ป่ามาทำอาหาร
แล้วเขาบอกว่าผมกังวล

ก็เมื่อสองวันก่อนผมเพิ่งจะไปยิงกระรอก

เกิดตำรวจสงสัยผมแล้วเอาผมไปตรวจเขม่าวดินปืนอะยังไง
ก็ต้องเจอ ยิ่งเสียใจ
คือมีคนมาส่ง
ว่าผมเป็นผู้ต้องหาอย่างนั้นเลย
คือทำให้เราเสียใจหนักกว่าเดิม คือเสียแม่แล้วก็ยัง ใช่
น่าจะหาคนร้ายมาให้ผม

เขาบอกว่านี่หลังจากที่

เหม่อนั่งมองอะไรไม่รู้ข้าวปลาก็ไม่ค่อยยอมกินเหมือนรอเจ้าของ
นายสุนทรเล่าทางน้ำตานะคะว่าเมื่อวานเนี่ยก็ตกลงกันกับภรรยาบอกว่าเออ
เดี๋ยวเราแยกกันไปดูไร่นะเพราะว่ามีไร่สองที่
แม่ก็ไปดูที่นึงแล้วกันเดี๋ยวพ่อไปดูอีกที่นึง
ซึ่งไร่ที่เกิดเหตุเนี่ย นางจ่อยแบ่งปลูกข้าวไว้หนึ่งแปลง
ก็ตั้งใจว่าจะไปถางย่าในแปลงข้าว
แล้วก็ถามว่าคุณสุนทรสงสัยใครไหมหรือว่ามันมีคู่กรณี
มีคู่ขัดแย้งอะไรที่ไหนที่จะก่อเหตุกับนางจ่อยแบบนี้หรือเปล่า
เขาบอกผมไม่รู้เลยจริงว่าภรรยาผมถูกใครฆ่า
ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นเขามีเรื่องกับใครเลยสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรง
มีโรคประจำตัวคือข้อเข่าเสื่อมทำงานหนักก็ไม่ได้
ก็เลยอยู่ที่บ้านซะเป็นส่วนใหญ่ วันเกิดเหตุตอนเช้าเนี่ย
ก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะ จะมีที่แปลกไปก็คือ
ปกติเขาจะต้มไข่ให้ผมกินตอนเช้าเนี่ยฟองนึง ครับ
แต่วันนั้นน่ะต้มให้ตั้งสามฟองแน่
ก็มีแต่ว่า เขาปอกไข่สามลูกให้เอาไปกินไหล
เขากลัวหิว อืม ก็คือเตรียมให้เรา ครับ อืม
ปกติผมก็กินวันละลูกอะไรเนี่ยแต่วันนั้นเขาให้ไปสามลูก
มันทำไมถึงอำมหิตจังเลย ฆ่าคนที่ไม่มีทางสู้
ทั้งที่ขาเขาก็จะเดินไม่ไหวอยู่แล้ว
ไปทำเขาทำไมถึงขนาดนั้นอยากได้อะไรก็เอาไปดิ
ช่วงบ่ายสามโมงนะคะน้าสาวและพี่สาวของคนตาย
นิมนต์พระสงฆ์หนึ่งรูปมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณค่ะ
ก็เตรียมทั้งอาหารขาวหวานน้ำดอกไม้ทูบเทียนมาทำพิธี
ช้อนขวัญตามความเชื่อคนในพื้นที่อุทัยธานีนะคะ
เนี่ยค่ะช้อนขวัญเขาก็จะเอาอุปกรณ์มาช้อนกันแบบนี้ตามความเชื่อนะคะ

ตำรวจสพบ้านไร่เชิญตัวนายสุนทรก็คือสามีนางจ่อยแล้วก็อาม
ลูกชายคนเล็กมาสอบปากคำอีกครั้ง
เพราะตำรวจบอกว่ามันมีพิรุษ
เพราะตำรวจสงสัยว่าอามน่าจะเป็นคนก่อเหตุ
เพราะอามติดยาด้วยค่ะ
วันเกิดเหตุอามเสพยาด้วยนะคะ
จนคุยไปเขาจับแยกคุยกันเนาะ
ระหว่างคุณสุนทรกับนายอาม
นายสุนทรสามีผู้ตายอะค่ะ
ก็ให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่า
จริงก่อนหน้านี้ อามเคยเมายาแล้วพูดบอกว่าจะฆ่าแม่ตัวเอง
แต่พ่อเคยห้ามเอาไว้ ถ้าถ้ามันใช่เนี่ยก็มันก็จะสามารถออกหมายจับได้เลยเพราะว่าเรามี เราสามารถเก็บได้นะฮะมีสองสามอย่างแต่เราต้องรอผลตรวจตรงนี้ก่อนเพื่อยืนยัน
ก็เดี๋ยวต้องรอทั้งหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์อีกทีนึงนะคะ
ก็คิดว่าตำรวจคงจะจัดการได้แหละ